ไม่รู้มีใครดูแลหัวใจหรือยังค่ะ
สำหรับนางเอกสาวที่แบบว่าออกแนวติดนิดนึง

เขาก็เคยมีข่าวที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่

เพราะว่าโดนเป็นข่าวว่าเป็นมือที่สามของโทนี่กับลินนั่นเองนะคะ

เอาเป็นว่าน้องเนี่ยรู้จักกับโทนี่เฉยนะฮะแล้วก็
หลังมาก็มีเป็นข่าวเป็นคราวกับหนุ่มบ้าง
เว้นแต่ละวันเลยด้วยความว่าฮอตนะคุณ
แล้วตอนนี้อยากรู้เหลือเกินว่าตัวจริงของน้องเนี่ยมีหรือเปล่า
มีคนดูแลหัวใจจริงแล้วหรือยัง
จะได้ไม่ต้องตกเป็นข่าวมือที่สามกับใครอีก

แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรอย่างที่เขาพูดกันจริง
แพทย์เองมีหนุ่มมีแฟนมีอะไรอย่างนี้ไหมคะ

เป็นเรื่องของวาสนา
มันก็เป็นเรื่องของเวลาที่มันไม่ได้เจอใครด้วยมากกว่า
อยู่กับในสังคมเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ผู้หญิงเราที่มีความสนิทสนมกับเพื่อนผู้ชายเยอะ

ใช่ไม่ใช่แล้วถ้ายิ่งเขามีแฟนอยู่ด้วยแล้วเนี่ย

มาเคลียร์ในพื้นที่ของเราได้นะคะถ้ามี เรื่องมีราวอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ ใช่ค่ะ